หลังจากที่ไปเจอโครงกระดูกที่ ถูกทิ้งหมกคลองเอาไว้ที่จังหวัดระยองเมื่อวานนี้นะฮะ
คือมีคนงานก่อสร้างที่ชื่อประเสริฐหรือว่าในปลีเนี่ย
ไปแจ้งความว่าถูกคนงานก่อสร้างด้วยกันชื่อในบอยหรือบุญยฤทธิ์คำมุงคุณ ทำร้ายร่างกาย
แล้วเขามีเด็กอายุสิบสามตกลงสิบสามนะ เมื่อวานนี้ข่าวคือแปดเป็นสิบสามปี ไปด้วยแล้วบอกว่านี่ในบอยเนี่ยเขาเคย ไม่ใช่
ฆ่าคนแล้วเอาศพมาทิ้งคลองตรงนี้นะตำรวจก็เลยมาตรวจสอบเจอจริงนะฮะ
โครงกระดูกมนุษย์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นคลองในพื้นที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะ
ศพเนี่ยโครงกระดูกตรงนี้เนี่ยถูกถุงดำคลุมอยู่นะครับ พอเอาถุงดำออกมาก็เจอนะ
แล้วก็มีกางเกงยีนขาสั้นกางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็นาฬิกาอีกหนึ่งเรือนนี่คือหลักฐานที่เจอนะครับ
คาดกันว่าศพนี้จะเป็นผู้ชายชื่อในนิวเป็นคนงานก่อสร้างที่เป็นเพื่อนกับนายบุญยฤทธ
หรือว่าในบอยที่เขาหายตัวไปสามเดือนได้ค่ะก็พอกับช่วงเวลาที่เด็กวัยสิบสามปี
บอกว่านี่เมื่อสามเดือนก่อนในบอยเคยฆ่าคนแล้วเอาศพมาทิ้งคลองตรงนี้
หลังจากที่ไปกับ นายประเสริฐที่เขาไปแจ้งความเรื่องถูกนายบอยเนี่ยทำร้ายร่างกาย
วันนี้คุณบอมอภิวัตนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ไปตามแกะรอยที่แคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้ก่อน ที่ในบอยบุญยฤทธิ์เคยทำงาน
เคยอาศัยอยู่ที่นี่ อยู่ที่วังจันทร์จังหวัดระยองนะครับเป็นแคมป์นี่ฮะ
ที่มุงด้วยสังกษีผ้าสแลนแบบนี้ แคมป์ที่ในบอยเคยอยู่เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ว่างเปล่าแบบนี้ แต่ก็ยังมีคนงานอยู่ในจุดอื่นอยู่นะครับ
ในปลีเนี่ยบอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าย้อนไปเมื่อเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้ ในบอยเนี่ยเขาทำงานอยู่ แล้วบอยเนี่ยไปรับ
ในนิวซึ่งคาดว่าจะคือโครงกระดูกนี้ ไปรับมาเพื่อจะเอามาทำงานด้วย
เย็นวันนั้น จำได้ว่าช่วงสักต้นเดือนเมษายน เย็นวันนั้นวันแรกเลยที่นิวมาถึงเนี่ย
บอยแล้วก็เพื่อนคนงานอีกสองคนชื่อดอนกับชื่อปุ๊แล้วก็นิวที่เพิ่งมารวมเป็นสี่คน
นี่คือในบอยนะฮะ แต่มันยังไม่ชัดเจนว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรต้องรอตำรวจเขาแจ้งข้อหาอะไรอีกทีนึง
ถ้าบอยไม่ได้ทำบอยก็ต้องรีบมาพบตำรวจนะฮะ คือคนงานก่อสร้างในแคมป์บอกว่าวันนั้นเนี่ย
บอยดอนแล้วก็ปุ๊แล้วก็นิวที่เพิ่งมาใหม่ตั้งวงดื่มเหล้ากันในแคมป์คนงาน จนสามทุ่ม
คนงานที่ชื่อปลีที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกว่า เขาออกมาจากห้องพักจะไปเข้าห้องน้ำ
เขาเห็นบอยเนี่ยกำลังทำร้ายนิวอยู่กำลังกระทืบอยู่แล้วเอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดด้วย
นี่ฮะฟาดจนแน่นิ่งไปเลยไม่รู้ใช่ไม้อันนี้หรือเปล่านะมันตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน
เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยพอเขาออกมาแล้วเขาเห็นในบอยก็เลยตะโกนมาบอกเขาบอก
อย่ามายุ่งนะ อยากจะโดนอีกคนหรือยังไง เขาก็เลยรีบเดินกลับเข้าห้องพักไป
เขาก็เก็บงำเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวไม่กล้าบอกใคร
จนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในบอยวันนั้นเมา
นะเมาแล้วเอาเหล็กแหลมเนี่ยมาจี้คอเขา ขู่จะฆ่าเขา
ถามว่าทำไม เพราะในบอยเนี่ย หาว่าเขาเอาเรื่องที่เขาทำร้ายนิวเนี่ย
เล่าให้คนอื่นฟังแต่โชคดีมีคนมาห้ามทัน
จากนั้นสักช่วงกลางเดือนพฤษภาคมในบอยกับพวกเนี่ย
ก็คือในดอนกับในปุ๊ก็พากันย้ายออกจากแคมป์คนงานแห่งนี้ไป

ผมลงไปไปฉี่ ครับ ก็ก็เห็น เห็นเขากระทืบ
กระทืบแล้วก็เอาไม้ฟาดครั้งหนึ่ง แล้วก็ข่มขู่ผมว่า

แค่นั้นผมก็เลยเดินขึ้นมานอนเหมือนเดิม
คือตอนนั้นเขาขอโทษนะเขาเสียยังคิดว่า

แต่คือตอนนั้นสามลุมหนึ่ง ภาพที่เราเห็น อืม

คนเดียวคือคนชื่อบุญยฤทธิ์เนี่ยเอาไม้ฟาดแล้วก็กระทืบ
ครับวันนั้นเขามาแค่ วันเดียว แล้วก็หายไปเลย
ก็คือหลังจากที่ทำร้ายน้องนิวเสร็จแล้ว
หายไปแล้วค่อยกลับมาขู่พี่อีกทีนึง

นี่ฮะเพราะว่านิวนี่หายไปเลย
แล้วเคยมีคนเข้ามาตามหานิวเหมือนกัน
ซึ่งคนงานในแคมป์ตอนนั้นบอกไม่กล้าบอกกัน
ว่ามันมีเรื่องการทำร้ายกันเกิดขึ้นนี่ฮะ

ทุกผู้ชมครับทีนี้ส่วนของคนก่อเหตุอะไรก็ว่ากันไปว่า

ตกแล้วตกลงแล้วโครงกระดูกที่เจอเนี่ยใช่นิวหรือเปล่า
แล้วมันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านี่นะฮะ
เราได้เปิดภาพของนิวนะ
ที่เป็นภาพจากทางมูลนิธิ
กระจกเงาที่เคยประกาศตามหาคนที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้ที่ชื่อนิว
นี่คือนิวนะฮะ ให้กับพี่ปลีเขาดู ว่านี่คือนิวใช่ไหม ค่ะ
ที่วันนั้นบอยเขาพามาทำงานใหม่อะแล้วก็กินเหล้ากันแล้วทำร้ายแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นนิวก็หายไปเลย พี่ปลีบอกว่าเออคล้าย
แต่ทรงผมอะมันไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นกับภาพนี้ที่
ญาติญาติเขาประกาศตามหาคนหายผ่านทางกระจกเงาเนี่ยอืม
ทรงผมเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า กับตอนที่มาทำงานกับนายบอย ค่ะ
ช่างหล่อนะฮะช่างหล่ออายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นหัวหน้าไซส์งานที่นี่
บอกว่าไซส์งานตรงนี้สร้างขึ้นมาเมื่อแปดเดือนก่อนนะ
เพื่อมาทำงานก่อสร้างที่นี่ซึ่งทางช่างหล่อกับกลุ่มอ่า
พวกของในบอยเนี่ย ทางช่างหล่อเนี่ยเขามาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีทีมของในบอยเนี่ยตามมาที่หลังที่ทาง
เจ้าของหรือว่าหัวหน้างานอะไรเนี่ยเขาเอามาเพิ่มในบอยในดอนในปุ๊
แล้วก็พักพวกเขาเนี่ยนะฮะซึ่งปกติแล้วถามว่ากลุ่มในบอยทำงานดีไหม
หล่อบอกก็ทำงานดี ทำงานเร็วด้วยมีข้อเสียอย่างเดียวคือ
เสร็จงานกินเหล้าทุกวัน แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
อย่างมากก็ทะเลาะกันเองในกลุ่มเรื่องออกเงินไม่ลงตัวซื้อเหล้าซื้อกลับอะไรพวกนี้นะ
ส่วนในนิวเนี่ยช่างหล่อบอกไม่เคยเห็นหน้าเลย จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นะ
ในบอยเนี่ยไปวิ่งเล่นไปขับรถรบกวนแถวบ้านพักครู แล้วทางครูเนี่ยเขามาแจ้ง
ทางช่างหล่อก็เลยไปบอกกลุ่มในบอยบอกว่าเออปรับปรุงตัวหน่อยนะ
แต่กลุ่มในบอยก็ยังส่งเสียงดังอยู่ ก็เลยไปบอกกับคนที่เหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมของในบอยอีกทีหนึ่ง
บอกเออถ้ามีงานใหม่ก็ย้ายไปเถอะไปทำงานที่อื่นเถอะ
หล่อบอกไม่เอาละชุดของเธอเนี่ยไม่เอาละ
ยี่สิบสี่พฤษภาคมทางกลุ่มในบอยทั้งหมดเขาก็ขนของออกจากแคมป์ไป
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะก็มีการไปแจ้งความกลุ่มในบอยที่โรงพักอะไรประมาณอย่างนี้
นี่วันที่เขาขนของออกไปนะฮะแต่ช่างหล่อเขาบอกเขาไม่เคยเห็นหน้าในนิวเลย
ช่วงนั้นไม่รู้ว่าวันไหนนะมันโทรบอกผมว่าลุงลุง
ผมได้ลูกน้องมาคนนึงนะ ลุงจะรับเปล่าเออเราไม่มีคนเราก็รับ
เออเพราะว่าช่วงนั้นมันติดสงการแล้วอะไรอะ ตอนนี้พอผมมาปุ๊บ
หลังต้องการเลิกลงเวลาทำการงานใช่ไหมล่ะเวลาทำงาน
คนงานใหม่อยู่ไหน มันไปไหนตั้งไหนแล้วก็ไม่รู้ เออ ไอ้บอยบอยพวกมันอาจจะ สามคนมันนั่นแหละ มึงออกตังค์น้อยออก ค่ากับข้าวค่าเหล้าอะไรอาจจะมี อันนี้ใครเป็นคน ทะเลาะกันเอง
นี่ช่างหล่อบอก
บอยบอกจะพาคนงานใหม่มาให้คนนึง ค่ะ

ถามเอาไหนคนงานใหม่บอกเอามันไปแล้ว
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่เจอโครงกระดูกนะครับ
คือมันลึกที่ต้องเดินเท้าจากถนนหลักเข้าไปอีกสักสองร้อยเมตรนะฮะ
รกครึ้มทีเดียวนะต้นไม้ต้นย่า
เจ้าของที่ดินตรงนี้บอกว่าที่ดินแถวนี้ชาวบ้านเนี่ย
จะเข้ามาตกปลากันเป็นประจำ
ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานตำรวจมาแจ้งบอกเจอศพ
เจอศพคนในที่ดินของเขาเขาบอกเขากลัวมาก
อยากให้ญาติผู้ตายเนี่ยนะถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วเนี่ย
อยากให้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหน่อย
ถามว่าได้กลิ่นไหมได้กลิ่นแปลกมันมีพี่อยู่แล้ว
เพราะว่าถนนมีทั้งน้ำปลาน้ำยางรถหมูอะไรพวกนี้ครับ
กลิ่นอาจจะบางอาจจะมีกลิ่นครับ

ใช่ถูกครับ แล้วก็แล้วก็เป็นครั้งที่ว่าชาวบ้านตกใจอะพี่

หลอกเด็กชุดนี้เพื่อมาส่งหาปลามาหามาหาปลาเรื่องปกติเนี่ย
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุ
เดินไปตรงจุดที่ที่มีศพแล้วเขาก็ถีบศพชุดนี้ลงน้ำครับ
แล้วก็พาเด็กพวกเนี้ยกลับเลยแต่ว่ามีเด็กหนึ่งถึงสองคนเนี่ย
เห็นเหตุการณ์อยู่ว่าเงาที่เห็นเนี่ยคือศพที่เขาบอกเมื่อวาน
นี่ฮะคือไม่ได้มีแค่ พี่ปลีเขาเห็นคนเดียวนะ
ตอนที่กลุ่มในบอยเนี่ยทำร้ายร่างกายในนิวนะแล้วก็ถูกขู่เอาไว้อะ
ที่ว่าเด็กสิบสามแล้วเด็กสิบสามไปรู้ได้ยังไงวันที่ว่าเมื่อวานนี้
ในปลีเข้าไปแจ้งคงแจ้งความแล้วไปบอกตำรวจอะ
คืออย่างนี้ฮะวันนี้ทางตำรวจเนี่ยได้นำตัวในปลีเด็กวัยสิบสามปี
และอีกคนนึงเป็นวัยรุ่นวัยสิบหกปีที่อยู่ในแคมป์คนงานเนี่ย
ถือว่าเป็นพยานนะ ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสพวังจันทร์
น้องที่อายุสิบสามบอกว่าที่น้องเขาเห็นเนี่ยคืออย่างนี้
หลังจากที่มันเกิดเหตุวันที่ในบอยกินเหล้ากันแล้วทำร้ายในนิว
แล้วเช้ารุ่งขึ้นในนิวหายไปเลยเนี่ยนะ ผ่านไปอีกสักสามสัปดาห์
มันมีช่วงหนึ่งที่ในบอยเนี่ยบอกเด็กในแคมป์บอกเอาไปตกปลากัน
พอไปถึงจุดที่เจอโครงกระดูกไปตกปลาตรงนั้น
เขาบอกเขาเห็นเหมือนกับ เขาจำได้ว่ามันคือในนิวอะ
ที่มาวันเดียวนอนอืดอยู่ในคลอง
ปรากฏว่าในบอยพอเห็นนะฮะ เดินเข้าไปตรงศพในนิว
แล้วถีบตรงหัวเลยนะตรงที่เป็นส่วนกระโหลกอะ
จนกระโหลกเนี่ยกระเด็นตกลงไปในน้ำแล้วถีบร่างอีกทีนึง
ร่างก็กระเด็นตกลงไปในน้ำอีก แล้วในบอยก็พาเด็กเด็กเนี่ย
เด็กสิบสามอะไรเนี่ยที่พาไปตกปลาด้วยเนี่ยเพื่อนอายุสิบหกเลยเนี่ย
บอกไปกลับแคมป์ แล้วห้ามบอกเรื่องนี้กับใครนะ
ถ้าเอาไปบอกคนอื่นนะเดี๋ยวฆ่าให้ตายอีก เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายอีก
ขณะเดียวกันนะครับพี่สาว แฟนของในบอยนะ
บอกว่าตัวเธอไม่รู้เห็นเหตุการณ์ แต่ได้ฟังมาจากน้องสาวของเธอ
ที่เป็นแฟนของบอยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยวันเกิดเหตุ
คือสิบสี่เมษายนช่วงสงครานนี่คือแฟนของบอยนะฮะ
แฟนของบอยบอกกับพี่สาวว่าสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
นิวเนี่ยนะถูกบอยปุ๊และดอนใช้ไม้รุมตี
ส่วนตัวของน้องสาวของ เธอเนี่ย ที่เป็นแฟนบอยเนี่ย
ยืนดูเหตุการณ์อยู่แอบดูอยู่
แต่ตอนที่บอยกับพวกเอาศพของนิวไปทิ้ง
น้องสาวของเธอบอกไม่รู้ไม่เห็น พร้อมยืนยันว่าน้องสาวของเธอที่เป็นแฟนของบอยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนคนที่ในบอย ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ทาง แฟนพี่สาวแฟนของบอยบอกว่าเจอล่าสุดคือยี่สิบแปดมิถุนายนนะฮะ
มิถุนายนก็เมื่อสองวันที่ผ่านมานี่เอง ก่อนที่เมื่อวานนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวโป๊ะแตกความแตก
พี่สาวแฟนในบอยบอกว่าเจอยี่สิบแปดมิถุนายนนะในบอยขู่เลยบอกนี่ผมฆ่ามาแล้วนะสี่ศพนะ
ถ้าเอาเรื่องไอ้นิวไปแพร่งไปพรายเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นศพที่ห้า

เธอบอกโอ้โหนี่เธอยังกลัวอยู่เลยอะไรจะขู่เก่งขนาดนี้
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มคนที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายในนิวจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลนะฮะเกรงว่าจะเสียรูปคดี กำลังลงพื้นที่เร่งติดตามตัวอยู่นะ
คือตอนนี้ไปตามมาหลายที่แต่ยังไม่เจอตัวนะฮะแต่จากข้อมูลของตำรวจเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
แคมป์ทำงานย้ายสถานที่ทำงานก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา
แล้วคาดว่าในกลุ่มนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเองบ่อยด้วยนะ
หรืออาจจะขัดแย้งกันเองล่าสุดหรืออะไรยังไงนะฮะ
ก็เลยมีคนเนี่ยเอาเรื่องมาเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่
แม่ของนิวนะฮะคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าโครงกระดูกนี้เป็นนิวนะ
นิวคือเนี่ยฮะที่คุณแม่เขาประกาศตามหาคนหายผ่านทางมูลนิธิกระจกเงา
ชื่อจริงชื่อพนาเบนจวร แม่บอกว่านิวเป็นทหารกองเกินอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
หายไปอย่างลึกลับประมาณสี่เดือนแล้ว
แม่บอกว่าหลังจากแม่เห็นข่าวเมื่อวานนี้ว่าพบโครงกระดูกปริศนาที่จังหวัดระยอง
แม่ก็สงสัยทันทีว่านี่จะใช่นิวลูกชายของแม่หรือไม่
เพราะ เสื้อผ้าหรือว่านาฬิกาที่เห็นเนี่ย มันดูเหมือนกับนิวที่ชอบแต่งตัวแบบนี้
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะฝันถึงลูกชายเป็นประจำประมาณว่าลูกชายเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วก็หนาวมาก
ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางมูลที่กระจกเงาได้ติดต่อมาที่แม่แล้ว
จะใช่แม่ลูกกันหรือไม่จะใช่นิวหรือเปล่า
คือถ้าเป็นนิวก็ต้องขยายผลต่อเรื่องของกลุ่มในบอย
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยุ่งอีกเหมือนกัน